แล้วเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาจากแบบ

บางทีมันเหมือนถูกตัดไม่เรียบร้อยมันยังเป็นหยักเป็นแหลมเป็นคมอยู่เลย
แบบนี้ถ้าคนมาสะดุดล้มใส่โอ้โหคุณไม่อยากจะคิดภาพนะ

ใช่ค่ะโอ๊ยเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือต้องบอกพี่กัดก่อน
นี่คืออยู่ตรงถนนรามคำแหงค่ะ
ซอย สิบเก้าทับหนึ่ง แล้วก็ในเพจนี้แหละเพจเฮ้ยนี่มันฟุตบาทไทยแลนด์
ก็โพสต์ลงในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ
ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเป็นรั้วกั้นทางเดินหรือเปล่า
มันชำรุดหรือเปล่าเหลือแต่เสาแหลมแบบนี้โผล่มา

อะไรที่มันเป็นของเดิมของมันอยู่เป็นรั้วเหมือนเป็นอะไรก็ตามเนี่ย
แต่มันถูกตัด ไปเหลือแต่เหล็กตรงนี้นะโผล่ขึ้นมา ใช่
คุณแล้วจะต้องให้มีคนตายตรงจุดนี้ก่อนหรือเปล่า

เออคือเขาเขียนไว้แบบนี้บอกว่ารอดูข่าวอุบัติเหตุ

รอคนสังเวยชีวิตก่อนค่อยแก้ไขครับ
อันตรายที่สุดก็ฟุตปาดไทยนี่แหละแต่
แต่อย่าลืมบนทางเท้ามอเตอร์ไซค์ก็ขับไม่ได้
ขี่ไม่ได้แต่ว่าก็ต้องระวังไงเรื่องของคนเดิน

นำเสนอข่าวนี้มีความคืบหน้าค่ะ
เพราะว่าทางสำนักงานเขตบางกะปิ
ก็ให้ผู้รับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน

ดูสิหายไปเรียบร้อยแล้วโบกปูนปิดทับเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าชาวบ้านจริงก็แจ้งเบาะแสมาแล้วบอกกว่าจะหายไปได้เนี่ย
มันต้องรอให้เป็นเรื่องก่อนเพราะจริงแล้วมันโผล่ออกมานานแล้วเหมือนกันนะ
ใช่คือตรงนี้เส้นรามคำแหงเนี่ยคุณผู้ชมแถวบ้านดิฉัน
ตอนนี้เขาทำรถไฟฟ้าอยู่ทีนี้มันก็จะมีการแบบเรื่องของขยายถนนถนนด้วย
มันอาจจะมีร่องรอยเหลืออยู่แบบนี้
เมื่อเช้าผมโทรไปจะพูดคุยกับทางโฆษกกรทม.
จุดนี้แล้วมันมีจุดอื่นอะไรอีกไหม
หรือว่ามันแต่เดิมมันน่าจะเป็นรั้วแบบนี้นะฮะ
จุดอื่นมีอันตรายอีกไหมแต่ว่าโฆษกประชุมอยู่

แต่ถ้ามีพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่อันตราย
ช่วยแชร์กันหน่อยช่วยแจ้งกันหน่อยแจ้งหน่วยงานเขาด้วย